ไม่มีครับมันจะมี อะไรล่ะ มีอะไรที่สมาชิกรัฐสภา ตอนที่ท่านนายกชี้แจงเรื่องภาคใต้ค่ะในเรื่องทหารเนี่ยเหมือนกับว่าท่านนายกมีอารมณ์ความรู้สึกนิดนึงในเรื่องของ

ต้องการพูดให้ผู้ตู้ให้ผู้ใต้บัญชาของ
ผมแหละเคยเป็นเคยเป็นผู้บัญชาเขา

ไม่ใช่ว่าเออเขาก็เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอยู่ใช่ไหมเสี่ยงทุกวันทุกวันเนี่ย
เบี้ยเลี้ยงเงินเดือนก็มีแค่นั้นแหละนะไม่ได้มากมายอะไร
แต่เขารักษา บ้านเมืองให้เราอยู่อย่างสุขสงบประชาชนปลอดภัยและเขาเองก็อันตราย
เขาก็บาดเจ็บเสียชีวิตตั้งเยอะไม่ใช่เหรอใช่ไหม
แล้วเราไปไปพูดให้เสียหายเสียขวัญกำลังใจไม่ได้แค่นั้นเองอย่างอื่นไม่มีปัญหา

กราบเรียนท่านประธานสภาและสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติทั้งหลายนะครับ

ในส่วนของการดำเนินการในเรื่องของรถไฟฟ้าเนี่ย

ในเวลาที่ผ่านมาหลายปีหลายสิบปี

ที่มีไม่สามารถจะต่อได้ในห่วงระยะทางหนึ่งกิโลเมตร
อันนั้นเป็นเรื่องของในเรื่องของการจัดทำแผนงาน

ในเรื่องของการที่จะทำให้มันเกิดความต่อเนื่องอย่างไร

เมื่อผมเข้ามานั้นก็พยายามจะเร่งรัดในเรื่องเหล่านี้
จนกระทั่งแก้ปัญหาสายนั้นสีม่วงได้
และพัฒนารถไฟฟ้าอีกหลายสายด้วยกัน
ทั้งนี้เพราะมันเป็นความต้องการของประชาชน

ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการลงทุนโดยการใช้
งบประมาณของภาครัฐซึ่งจะต้องใช้งบประมาณที่เราตั้งไว้อยู่แล้วเนี่ยนะครับให้ให้พอเพียง
แล้วก็ถ้ากู้ก็เป็นเป็นปัญหาของหนี้สาธารณะที่มากซึ่งมันจะสะสมไปมากเรื่อยๆ
รัฐร่วมเอกชน เพราะฉะนั้นการลงทุนกรอบลงทุนหลักๆก็คือโดยประมาณก็คือ
ถ้าสมมุติสามส่วนเนี่ยรัฐจะลงทุนประมาณส่วนเดียว

เพราะฉะนั้นจะมีคณะกรรมการพิจารณาขึ้นมา เมื่อคณะกรรมการพิจารณามันก็จะหาแนวทางที่เหมาะสมที่ถูกต้อง
โดยรับฟังความเห็นจากทุกฝ่ายนะครับไม่ใช่รัฐบาลจะชี้เอาอย่างนั้นเอาอย่างนี้ทำไม่ได้หมดหรอกครับ
ผมไม่เคยทำแบบนั้นจริงๆที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นก็กราบเรียนให้ทราบ
ก็ต้องต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ในเรื่องของการที่กล่าวอ้างว่า มีการทุจริตต่างๆเหล่านี้
มันก็อีกเรื่องอย่างท่านรัฐมนตรีมหาดไทยท่านได้กล่าวไปแล้วนะครับ
แต่อันที่จริงแล้วก็คือผมก็ได้ข่าวเหมือนกันมีหลายมีบางคนไปเรียกบริษัทเขา นะ
เดี๋ยวผมจะหาข่าวเอาละกันว่าใครคนนั้นนะ
ผมไม่เคยเอาไว้เหมือนกันถ้ามีหลักฐานถ้าตรวจสอบพบอะไรดำเนินการทั้งสิ้น
รัฐบาลใหม่วันนี้ก็เข้าใจกันตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้
ประชาชนทุกคนได้เกิดความเชื่อมั่นไว้วางใจด้วยนะครับ
ในเรื่องของบ่อนเรื่องต่างๆเมื่อกี้ผมก็ฟังท่านถามถามว่าผมไปไหนมานะครับผ่านก็เรียนท่านประธานสภา
ว่าเมื่อเช้านี้ผมก็ไปงานจิตอาสามาแต่เช้า
นะแล้วเมื่อกี้ก็ไปถวายพระพร สมเด็จพระกนิษฐา นะครับพระเทพรัตน์ที่โรงพยาบาลศิริราช
ที่โรงพยาบาลจุฬาแล้วก็จากนั้นก็เปลี่ยนเครื่องผ้าก็มานี่แหละ
เห็นท่านถามว่าผมไปไหนผมไม่มาฟังท่าน
ผมนั่งรถผมก็ฟังท่าน ใช่ไหมเปิดทีวีในรถก็ฟังมาตลอด
นอนเมื่อคืนกลับไปตีหนึ่งครึ่งนอนตีสองครึ่ง
ผมยังได้ยินเสียงพวกท่านเลยอยู่ในหัวผมเนี่ย
ถึงเช้าเนี่ยผมก็เลยคิดถึงท่านไงผมถึงมา
เดี๋ยวเย็นเนี่ยผมต้องไปงานพระราชพิธีอีกนะฮะ
ก็กราบเรียนให้ทราบแล้วกันนะที่หาว่าผมไม่ให้เกียรติท่าน

แล้วทุกคนคงไม่อยากทำให้ประชาติเสียหาย

อันนี้ผมเชื่อมั่นในคนความดีมันมีอยู่แล้ว

แต่ถ้าหลายคนถ้าคิดแบบนี้ไปแบบนี้อีกหน่อยมันก็ไปหมดอะครับ
ทุกคนก็ขาดความเชื่อมั่นซึ่งกันและกันไปหมดและประชาชนจะได้ประโยชน์ไหมล่ะครับ
เหมือนกับเรื่องงบประมาณรับไม่รับเรื่องอะไรของก็เรื่องของท่าน
ผมไม่ไปบังคับท่านไม่ได้ นะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือประเทศชาติต้องเดินหน้า
เรื่องที่สองเรื่องที่ว่ากู้เงินอะไรมากมากไปดูนะครับหลักฐานผมมีอยู่
ในช่วงรัฐบาลไหนไม่รู้อะ ระยะเวลาเท่านี้ถ้านับสามปีกับห้าปีของผมเนี่ย
ถ้าดูแล้วเนี่ยรวมยอดแล้วเนี่ยผมกู้น้อยกว่า นะเพราะฉะนั้นไปดูตรงนั้นด้วย
กรุณาไปดูหลักฐานที่สำนักงานผมมีอยู่แล้วด้วย
อันที่สองคือตั้งแต่ปีสี่ตั้งแต่มีรัฐบาลมาเนี่ย ถ้าที่ผมจำได้ย้อนไปไม่ภายในระยะเวลาห้าปีสิบปีเนี่ย
มีรัฐบาลเดียว รัฐบาล ผมไม่อยากเอ่ยนามนะ
ที่ทำงบประมาณสมที่ทำงบประมาณแบบสมดุลได้
เพราะ ไอ เอ็ม เอฟ ไม่ทำโครงการแบบขาดดุล
ไม่ไม่มีคิวมาในการจะใช้หนี้เขา
นะช่วงการกู้เงิน ไอ เอ็ม เอฟ โน่นรัฐบาลไหนไม่รู้ไปหามา
อย่าไปถ้าถ้าพูดแบบไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรก็ก็ชื่นชมกันไปเรื่อยๆอะแล้วมันก็ไม่ใช่อะ
นะเพราะฉะนั้นผมก็กราบเรียนเลยรัฐบาลไหนผมไม่รู้
ไม่ไม่เอ่ยนามนะครับไม่ได้ไปพาดพิงใคร
เรื่องต่อไปเรื่องผมต่อไปเรื่องของเงินคงคลัง
เงินคงคลังเนี่ยที่จำเป็นที่จะต้องมีไว้กระทรวงการคลังยอด
ที่มีอยู่ที่ว่าท่านทั้งหมดเอ๊ะทำไมไม่เอามาใช้
เงินคงคลังคือเงินที่ที่กระทรวงการคลังต้องสำรองจ่าย
มีเงินสำรองจ่ายเก็บไว้ที่กระทรวงคลังก้อนหนึ่ง
เสร็จแล้วก็เงินจำนวนนี้ใช้ยังไงครับ
เพราะแผนงานโครงการที่จะอนุมัติออกมา จะต้องมีการทยอยเบิกจ่ายงบประมาณมาเรื่อยๆ
ในช่วงนี้ภาษีต่างๆปีนึงเขาส่งเก็บรายได้มาปีถึงสองครั้ง
ส่งเข้ามากองกลางเนี่ยเพราะฉะนั้นในระหว่างที่ภาษียังเข้ามาไม่ถึงเข้ามาไม่ได้
โครงการมันเดินหน้าเขาก็จะเอาเงินตรงนี้นะครับจ่ายในแผนงานโครงการไปก่อน
แล้วก็ชดเชยเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าตั้งวงเงินไว้ชดเชยตรงนี้
คือถ้าถ้าถ้าแล้วนอกจากนั้นไปถ้าจะบอกว่าสามล้านล้านจะเอาเงินที่ไหนสาม

สามสิบสองล้านล้านจะเอาเงินที่ไหนก็ที่เหลือมันก็อยู่ที่
ก็ทยอยเข้ามาเข้ามาไอ้ก้อนที่เขาเก็บไว้ถ้าเร่งด่วนก็นี่จำเป็นก็
ถ้าไม่ไม่เร่งด่วนก็ไปเบิกผ่านกรมบัญชีกลางในตรงโน้นก็มีอีกก้อนหนึ่งตรงโน้น
ภาษีมันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าไปศึกษาระบบภาษีด้วยนะครับ
ผมก็รู้รู้ในฐานะเป็นผู้บริหารรายละเอียดก็ไปถามหน่วยงานเขาได้นะครับ
ในเรื่องของ อันนี้เงินคงคลังเงินกู้ บอนด์
บ่อนกรุณาวันหน้าอย่าไปถ่ายรูปนะครับ อย่าไปถ่ายรูปมาอย่างเดียว
มาแจ้งความเลยครับแจ้งตำรวจนะแจ้งเดี๋ยวนั้นผมไปเดี๋ยวนั้น
ผมสั่งให้สอบสวนแล้วนะครับก็ขอบคุณที่ได้แนะนำมานะครับ
ในเรื่องนี้ นะมีเรื่องอะไรอีกล่ะเมื่อกี้นี้

เรื่องเงินคงคลังไปแล้วเรื่องเงินกู้ไปแล้ว
เรียนว่าทำมาทุกรัฐบาลอย่างที่ท่านสมาชิกเมื่อสักครู่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับ

ผมตอบเท่านี้ที่เหลือเดี๋ยวก็หน่วยงานเขาตอบเอง
นะรัฐมนตรีก็มาหลายท่านนะ

ให้ให้อะไรให้ทุกคนได้เชื่อมั่นว่าผมเป็นหัวหน้ารัฐบาลเนี่ย

แต่ถ้าใครไปเรียกรับผลประโยชน์จากเขาเนี่ย

นะเพราะนั้นก็ระวังตัวด้วยกัน